ครับผลการให้คะแนนมวยคู่ที่สองนะครับ
กรรมการวรศักดิ์พักดีคำให้พึ่งหลวง สี่สิบเจ็ด หยกขาว
เก้า กรรมการชัยยุทธขำนเรศให้พึ่งหลวง สี่สิบเจ็ด และหยกขาว
สิบ ครับ ส่วน ส่วนกรรมการปีชาสาลิกันให้พึ่งหลวง สี่สิบเจ็ด และหยกขาว โอ้โหดู เดือดครับ
ดุเดือดนะพี่ชัยนะเห็นว่าเลือดติดมาเลยนี่ โชว์ให้คนดูดูหน่อย เลือดติดมาเลยนะครับ ติดใบคะแนน
ดูเดือดมากนะครับส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสด
ประเภทบอนไซมรณะทั้งคู่หนักแรงทั้งนั้น
ดูไปต้อง ซีดไปซีดไปนะพี่ชัยนะห่างกับพริบตานะครับครับ
ก่อนอื่นติดตามวิทยา
ฝ่ายแดง สายจงอางไฟหนองคาย
แข้งอันตรายบุกประลองฟาด
เขาคือชนะเพชรนำแสงก่อสร้าง
แลกเดือดกับฝ่ายน้ำเงินไอ้หมัดนิวเคลียร์จอมโหด
ฮุกซ้ายแย็บขวาทำลายล้าง
เขาคือโบวี่ลูกเมืองเพชร
ครับมวยคู่ที่สามของรายการนะครับ
ฝ่ายแดงชนะเพชรนำแสงก่อสร้าง
ชื่ออภินันวันชูไทย
อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย
ชกมาแล้ว แปดสิบสาม ครั้ง ชนะ หกสิบสอง ครั้ง
แพ้สิบหกครั้งเสมอห้าครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็ก
ส่วนฝ่ายน้ำเงินโบวี่ลูกเมืองเพชร
ชื่อนบพรจงอยู่กลางอายุ ยี่สิบเก้า ปี
มาแล้ว ร้อยสามสิบ ครั้ง ชนะ แปดสิบ ครั้ง
เสมอห้าครั้งแพ้สี่สิบห้าครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมน้ำเงินก็มีพี่กล้าลูกเมืองเพชรเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ขณะที่มุมแดงก็มีเสียหมอนนำแสงก่อสร้างครับ
อดีตเป็นนักมวยเก่าด้วยนะครับในนามขุนศึกน้อยสอธนิกุลครับ

เอ้าเดี๋ยวดูครับคาถาใครจะเหนียวกว่ากัน
รองผู้เอกแล้วท่านผู้ชมครับรูปร่างล่ำสันคิ้วดกอกตันพอกันเลยอะ
แดงชนะเพชรนำแสงก่อสร้างน้ำเงินโบวี่ลูกเมืองเพชร
เดี๋ยวย้ำท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าวันนี้ไทยรัฐทีวีนั้นทำการถ่ายทอดสด สี่ คู่แน่นอนนะครับเป็นอย่างน้อย
ผลสองคู่ที่ผ่านมาก่อนกิจทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชแพ้คะแนนยอดขุนทัพสกสุไหงยิม
พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นแพ้คะแนนหยกขาวสกสุงหายิม
ผลมวยนี่แจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านที่ไม่ได้ติดตามเพิ่งจะมาเปิดดูนะ ได้ทราบผล อ่า
แข็งแกร่งแข็งแรงทั้งคู่ครับคุณผู้ชมดูหุ่นนะแล้วก็ซ้ายทั้งคู่ด้วย
อยู่ว่าใครจะหลุดใครจะหลวมและอาวุธทุกอย่างจะคล้ายคลึงกันความ
แข็งแกร่งแข็งแรงทุกอย่างเลยนะคู่นี้เหมือน เหมือนกัน ทุกอย่าง อ่า หนัก แน่นอืมหนักแน่น
รูปร่าง สรีระร่างกายนี่เหมือนเหมือนกันเลย ไม่เหมือนอย่างเดียวคือกรรมการ
นรงค์ รวมจิต ตัวใหญ่ ใหญ่กว่านักมวย รวมตัวใหญ่
นะถ้าซ้ายกับขวานี่ใส่กันสนุกแน่นอน
ไม่ใช่นะอยู่ปากช่อง อยู่ปากช่อง ปากช่องปากช่อง แต่วันนี้ลูกเมืองเพชรมาพร้อมกับปุ๊กบะหมี่เกี๊ยวสกสุไหงยิมเลยนะ
เขาอยู่ในทีมเดียวกัน

สกสุงหายิมนี่ซีวินไปสองแล้ว
อยู่ในเครือเดียวกันสมัยก่อนโบวี่เนี่ยก็จะมีจำได้ไหมตัวหนึ่งโอ้โห
ตัวนั้นดุดันอยู่ในสายวันทรงชัย

โบวี่มาเนี่ยชอบมาก แต่ตอนนี้มาดูรายนี้
โบวี่รายที่สอง
มันต้องวัดกันที่การฟิตซ้อมล่ะคู่นี้

ชัยชนะ น้ำเงินยืนขาใกล้ชิดกันมากแล้วครับ
กลัวโดนเกี่ยวล้มจริงน้ำเงินนี่มาไกลเหลือเกินนะ

อ่าหนองคายหนองคาย
หนองคายต้องผ่านปากช่องอยู่แล้ว

เจ้าโบวี่

ยึกยักยึกยักดูสายตาลีลา

ขวาถีบ
รูปร่างสันทัดล่ำแบบนี้เหมือนจะออกอาวุธแรงแล้วยังไม่เห็นหมัดเลยนะ

ก่อนชุดนี้มันต่อยได้ทุกตัวนะนะ

นี่ ดูว่าใครจะโชว์ความสวยงาม

แก้เกมมาว่าอย่างนั้น

มันเลยยืนมวยดูดูขาน้ำเงินหน่อยพี่ไปเห็นไหมยืนใกล้ๆกันเหมือนยืนขาตายอะ
แม่กับมวยทีวีผมว่ามวยคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ สนใจมาก ซีดซาดเลย
แฟนมวยหน้าตู้นะ ใครอยู่ใครไปก็ได้ แข็งแกร่ง

ซ้ายเจอซ้ายอันตรายทุกอย่างอาวุธมวยของมวยคู่นี้

ตอนนี้ดวนล่างไปก่อน กับยอดมวยไทยรัฐนี่ไหมแข้งซ้ายเตะ
พูดถึงความไวนี่แดงยังได้เปรียบนิดนะ
ยังออกเรื่อยเรื่อยน้ำเงินนี่
รอเครื่องยังไม่ติดอะตอนนี้
ปีกว่าๆกับมวยทีวีฮอตฮิตที่สุดครับ
นี่ได้รับรางวัลจากแม่
สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย

มามอบมาก็ต้องมีคณะกรรมการพิจารณานะ
ใช่ รวมไปถึงเพชรสำเร็จด้วยนะ
ดาวรุ่งยอดเยี่ยม ชมรมสื่อสร้างสรรค์ ถูกต้อง

โต้คืนตลอดนะไอ้เจ้าโบวี่
โบวี่นี่รอให้แดงออกตีนซ้ายนะครับ

มันเพชรยังไงนะไปอยู่ปากช่อง เออ

ดูใครแก่งข้อใครแข็ง
น้ำเงินยังมีเข่าในอยู่นะน้ำเงินเนี่ย
แลกเขา แต่น้ำเงินช้าหน่อยต้องไล่แขนแต่งตัวนิดนึง
อย่างนี้วัดกันฟิตซ้อมวัดกันฟิตซ้อม
นี่ครับซ้ายเตะติด

มวยแต่ละคู่แต่ละคนจะมาต่อยต้องดูต้องอาวุธคู่ต่อสู้ต้องดูด้วยนะการบ้าน

เจ้าโบวี่นี่นะบังแข้งซ้ายได้สวยงาม

อารมณ์ติดเหมือนกันติดแขนติดลำตัว ติดลำ

เนี่ยน้ำเงินจะได้ลูกเนี่ยท่านผู้ชม
ได้ความแข็งแกร่งเข้าในนี่ดูแล้วยังยังดีกว่าแดงนะครับ

ยันยันแล้วแทงยันแล้วแทงได้ใหญ่ด้วยดิ

ศอกมีไหมงัดศอกขึ้นมาก่อน

ใครล่ะถังป่าใครมีตีกันไม่ได้

จังหวะเมื่อสักครู่ถ้ามีศอกว่อน
ไปดูมานิดเดียวแล้วก็ยุ่งเลย

แต่ยังไม่เข้าเป้าเข้าจุดเท่าไหร่

เต็มเสียงดังฟังชัดเกี่ยวล่าง

ชนะเพชรนี่เสียหลักล้มทั้งยืนเมื่อกี้ ครับ ทางด้าน
โบวี่ปั้มตีเข่าในแรก

โอ้ประกบขึ้นมานี่แฟนๆบอกกินกันไม่ลงนะพี่ชัยนะ
คู่นี้นะ เออ คู่นี้เก๋าด้วยกันทั้งคู่ครับ

หรือกรุงเทพอะไหล่ยนต์เก่า

แล้วก็ เปลี่ยนเป็น โบวี่นะทรงตั้งให้นะครับผมอ้าว แม่น้ำเงินก็ในทีมงาน ใช่ ถูกต้องครับ

หน้าเสืออยู่ครับขณะที่มุมแดงก็ทีมงานของนำแสงก่อสร้างแล้วก็ราชานนท์ครับแข็งโป๊กทั้งคู่ เอาเดี๋ยวดูครับแฟน
ดูนะครับว่ามวยคู่นี้ใครหนักกว่ากัน
ชมกันต่อยกที่สามปล่อยตัวออกมาแล้ว
น้ำเงินเห็นแล้วนะครับมีเข่าในได้เปรียบอยู่นิด
แต่ข้างนอกเนี่ยตีนซ้ายแดงดูดีกว่าเลยชนะเพชร
นำแสงก่อสร้างน้ำเงินโบวี่ลูกเมืองเพชร

แต่เป็นถือว่าแข้งซ้ายนี่ขยันเตะนะ
แต่พอเข้าในน้ำเงินกดได้สวยเลย
ดักแทงเจ้าโบวี่ว่ายังไงไล่แขนตีด้วยเข่าซ้าย

ยังตีกันลำบากยังแกร่งทั้งคู่นะเข่าอะ
ยังไม่ได้ใช้เลยท่อนแขนเพราะฉะนั้นแรงยังดีแน่นอน
ตีกันยากแบบนี้ยังโดนวงนอก
ลักษณะหุ่นแบบนี้นี่มันต้องแหมบู๊วงในกันนะพี่ป่านะ
มันนี่มันพยายามติดในแล้วไอ้เจ้าโบวี่

ไม่ได้อะดิ เดี๋ยวก็ต้องแยกแล้วแบบนี้
มันพยายามจะหาเหลี่ยมนะไอ้เจ้าชนะเพชร

นี่เห็นไหมขวาแทงขวาตี

เอาซ้ายบ้างเปลี่ยนจากขวาเป็นซ้ายบ้าง
แขนวงในอยู่ในพลิกเหลี่ยมแม่ตีด้วยเขา

มาถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่า
สถานการณ์เฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน

แล้วเฮียนอนลงข้างบนว่ายังไง

นี่ครับเจอซ้ายเห็นไหมเจอซ้าย
น้ำเงินบังลำบากเลยตีนซ้ายแม่นด้วย

ต้องตีให้ต่อเนื่องนะครับน้ำเงินเสียจังหวะไปนิดนึงเจอหัก
ถ้าวันนี้มาชนะเพชรแดงถ้ามาสู้ในน้ำเงินเหนื่อย
ดันสู้แล้วแดงตัวเล็กกว่านิดนึง
เนี่ยยังกดกันไม่ลงเลยนะผู้ชมดู ช่วงปลายยกสามแล้ว มันแข็งแรงทั้งคู่
อาวุธมวยจะคล้ายคลึงกันทุกพลิกเหลี่ยม พลิกลูกนี้สวยงาม
เอาจนได้เอาจนได้ นี่เดินละเดินละว่าไอ้เจ้าโบวี่
แข้งซ้ายคืนหรือเปล่าคืนได้หรือไม่
ฟรีไปก่อนดิ นี่ ฟรี อ้าวอย่างนี้กินฟรีนะเรา กินฟรีนะ
แข็งแรงแข็งแกร่งนี่วัดเอาเจอซ้ายติดบังลูกนี้
ยังไม่ยังไม่คืนเกี่ยวล่างตามขึ้นบนเจอซ้ายโต้คืนติดบัง
ยังโดนแข้งยังอยู่วงนอกอยู่นะครับ
น้ำเงินนี่พอแดงเตะซ้ายปุ๊บนี่ซวกเข้าในเลยนะครับ
ใช้พลังเข่ากดแขนแล้วแทง
บอกว่ามวยคู่นี้ต้องวัดกันที่ปลายใครทำได้ดีใครแกร่ง

แดงก็สู้ในใช้ได้ด้วยปลายยกสามแล้ว

ยึกยักยึกยักไอ้เจ้าชนะเพชรรอแข้งซ้ายอย่างเดียว
มาปิดยกสามหมดยกที่สาม
ครับมวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาแล้วครับสามยก
แต่ลูกนี้ครับ ทางด้านโบวี่ก็ปั้มตีเข่าในโต้ครับ
แล้วที่ผมถามไปมีคำตอบไหมใครหนักกว่า
ทั้งคู่นี่หนักทั้งคู่ครับ
แต่น้ำเงินได้ใหญ่เอ้ามีดีคนละอย่างเลยครับ
ไม่รู้ว่าพี่ป่าพี่บุ๋มชอบใครยกที่สี่
แดงได้นอกน้ำเงินได้ในไงสรุปง่ายก่อนเลย
ถ้าอยู่ข้างนอกขยับขยับแล้วออกตีนซ้ายนี่ชนะเพชรแดงดีกว่า
แต่พออยู่ในกดในเข้าไปนี่ตัวใหญ่เห็นเลยครับโบวี่ เขาเรียกว่า
เนี่ย ต้องเปิดเกมให้ไวแล้วครับตอนนี้มาเน้นที่แข้งซ้ายอย่างเดียวชนะ

ทรงมวยได้เปรียบตั้งรับคอยรอ

ตอนนี้เบียดปั้มในอย่างเดียวครับโบวี่
ข้างนอกดูช้ากว่าเห็นเลยนะครับน้ำเงิน
พอติดในแล้วมันได้ลูกแบบนี้นี่แหละเข้ามาช่วย
ยกสามปลายยกก็โดนแบบนี้ครับโดนหัก
พลิกอย่างนี้ชักเป็นปัญหาเหมือนกันนะคุณอธิวัฒน์
เอาคืนมาสู้ในเลยครับชนะเพชรตอนนี้

พยายามโต้แล้วชนะเพชรพยายามโต้ตลอด
พยายามจะสอดในยังสอดไม่เข้าไง

แดงพยายามจะสอดขวาเนี่ยสอดได้แล้วสอดได้แล้วยังตีไม่ได้
นัวเนียในตลอดเลยน้ำเงิน

ทำท่าจะเป็นเรื่องว่ามวยทำท่าจะพลิกนะคุณอภิวัตร ทำท่าอะไรพลิกแล้วล่ะแบบนี้แหละ เอาละเอาละอย่างนี้สวยงาม ดันดันชนะเพชรดัน
ได้ไหมน้ำเงิน โอ้โ ห นี่ย อดมวย ไทยรัฐนี่คือยอดมวยไทยรัฐปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะ นะดูให้ดูภาพ โดนแบบนี้ตลอด
การชกของมวย ไม่ใช่ฟังแต่หูอย่างเดียวนี่แข้งขวาเตะมาแล้ว
ตอนนี้โบวี่ ติดใน ปั้มตี

ล็อกไปแทงไปมีเด้งโชว์อีก

แม่ชนะเพชรนี่ไล่
จังหวะเสียเปรียบนิดนึงเลยนี่

พยายามโต้พยายามโต้ชนะเพชรพยายามโต้
เอาละครับเป็นเกมโอ้โหมันเบียดเหลือเกินนะ
โอ้โห

หยุดไม่ได้แข้งซ้ายเตะเอาเกียร์เอาลงไปอีกแล้ว
เสียหายเสียรูปเสียทรงหมดแล้ว

ชนะเพชรแม่วันนี้ศอกกับหมัด
ไปงัดสู้แบบนี้น้ำเงินแข็งแรง

โอ้โหโล้ไม่ลงน้ำเงินใหญ่
เกี่ยวแล้วคืนซ้ายโอ้ยนี่

โดนลูกนี้แก้ไม่ตก

ปั้มปั้มแล้วตีได้ดีทำได้เยอะเหลี่ยมดีตาหาก

ปลายยกใกล้จบใกล้หมดยกสี่ครับคุณผู้ชม
วี่นี่วันนี้มาแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับหักเหลี่ยมครับชนะเพชรนี่ล้มลงไปนอนหลายครั้ง
ชนะเพชรก็เกี่ยวขาได้โต้แข้งซ้ายคืน
โอ้โหโดนเกี่ยวขาคืนล้มอีกนะ
เนี่ยโบวี่ยกนี้ได้ลูกเททิ้งนะพี่ชัยนะ ใช่ครับ

เอาเสียหมอนนำแสงก่อสร้างเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้า
เข้าที่มุมแดงแล้วครับตอนนี้เทรนกันใหญ่
เดี๋ยวดูยิ่งแก้ยิ่งพันหรือเปล่า

ชนะเพชรได้นอกนะครับออกตีนซ้ายดีๆ
พอติดในเข้าไปเหลือตัวนิดเดียวเลยน้ำเงินมา
ตีทีเด็ดเก้าเก้าบอกว่าวันนี้เองชนะเล่นเท่าไหร่ให้เองหมดเลย

ล้มไป สามสี่ ทีเห็นผลเลยเนี่ย
ออกได้ดีนะข้างนอกเนี่ย
พอติดในเข้าไปน้ำเงินดื้อด้วยข้างในมันล็อกแข็งมาก
ไม่ให้ออกถนัดเลยชนะเพชร

น้ำเงินติดในได้เท่านั้นเอง

ออกตีนได้ครับพอได้สองแข้งเท่านั้นเอง

ทุกคนแล้วครับโดนแบบนี้ออกอาวุธไม่ได้
หน้าอกติดกันเนี่ย

พญาหลวงฟุกบะหมี่เกี้ยวกับสิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชติ

ออกตีนซ้ายสวยงามเลยชนะเพชร
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับนรงรวมจิต

แม่มวยไทย มีผลด้วยนะครับล้มเข้าไป สามสี่ ที
ชม เอ เอฟ เอฟ เอ ไอ เอส Futsal Championship สองพันสิบหก ศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก
เจ็ดประเทศร่วมชิงชัยสู่เบอร์หนึ่งอาเซียนครับ
เชียร์ทีมชาติไทยลุ้นเป็นแชมป์สมัยที่ สิบสอง
วันจันนี้ครับทีมชาติไทยพบติมอร์เลสเต สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
วันพุธหน้าครับ ทีมชาติไทยพบกับบลูไน
นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
เชียร์ทีมชาติไทยเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ศึกยักษ์ชนยักษ์แห่งวงการลูกหนังกลับมาอีกครั้งใน

สดจากสนามสุพัชลาศัยเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์
ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เชียร์นักกีฬาไทยเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ

ครับคู่นี้ ผู้ชนะครับ สวยงามครับ
โบวี่ลูกเมืองเพชรชนะคะแนนชนะเพชร
นำแสงก่อสร้างไปรองคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐ
โดยทรงชัยรัตนสุบันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ